ไม่แพ้กันนะครับวัยรุ่นยกพวกไปยิงปืนปลาระเบิดใส่คู่อริกลางชุมชนนะฮะ
มีคนเจ็บไปคนนึงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนอพอลโล
นี่ฮะกลางดึกนะฮะคืนที่ผ่านมานะครับ หมู่สามนะ
ตำบลหวายเหนียวอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
สักสองสามทุ่มนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา เนี่ยดูสิครับโอ้โหเป็นรูหมดเลย
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ริมถนนติดกำแพงรั้วบ้านเนี่ย
ร่องรอยความเสียหายจากแรงระเบิดนะฮะ กำแพงบ้านนี่พังเป็นช่องขนาดใหญ่นะครับ
เสารั้วก็มีรอยแตกเป็นรู นะกระจายทั่วกำแพงเลย
ฝั่งตรงข้ามเป็นตึกสองชั้น มีรูถูกยิงด้วยกระสุน นี่นะครับ
เข้าประตูเหล็กหน้าห้องเช่า ส่วนบนชั้นสองเนี่ยกระจกแตกสองบาน
หลังคาก็ฝ้าทะลุเป็นรูเลย คาดว่าคนร้ายเนี่ย
ระเบิดที่ใช้ก่อเหตุเป็นระเบิดไทยประดิษฐ์นะฮะ โอ้โห
ปืนไทยประดิษฐ์ก็จะแย่แล้วนี่มีระเบิดไทยประดิษฐ์อีก
ประดิษฐ์กันเก่งเหลือเกิน จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
แถวที่เกิดเหตุ นี่ครับ มีกล้องบางตัวบันทึกภาพเหตุการณ์นี่
ช่วงนี้ฮะบึ้มมาแล้วนะครับไม่เห็นช่วงยิงปืนช่วงปลาระเบิด
แต่เห็นร่องรอยแบบนี้นะฮะ ในคลิปวงจรปิดเนี่ยมีสามคลิปนะครับ
เสียงดังคล้ายปืนสองนัด ตอน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
จากนั้นอีกราวสามนาทีเสียงคล้ายปืนอีกสองครั้ง
แล้วก็ตรงนี้ฮะ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสียงคล้ายระเบิดเลย

เห็นไหมฮะทั้งปืนทั้งระเบิดนะครับ
ปิดท้ายระเบิดนี่มีเสียงปืนอีกรอบนึงนะครับ
แล้วจะเห็นผู้ชายคนนึงวิ่งเข้าไปในซอย
เดี๋ยวดูนะฮะ

อ่า
คือจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในชุมชน
หรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียงมีคนเจ็บคนหนึ่งนะครับ
เป็นอดีตเจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่เยื้องจุดเกิดเหตุนะฮะ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย
ท่านผู้ชมครับ คู่กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ย
ตกลงก็คือเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะฮะที่ถูกปลาระเบิดนี่ครับ
ล่าสุดเขาไปเคลียร์กันที่โรงพักแล้ว โอ้โหจะเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
ฝั่งคู่กรณีก่อนจะกลับไปเนี่ยเห็นเขาเข้าบ้านเนี่ย
เอาปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วปลาระเบิดใส่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าระเบิดอะไร
ประทัดยักษ์หรือระเบิดก็ยังไม่แน่ใจ แต่มาดูตอนหลังเนี่ย
ตอนตำรวจมาแล้วเนี่ยระเบิดแน่ๆไม่ใช่ประทัดยักษ์
ทางตำรวจนะครับภูมิกับการสพธามกานะครับ
พันตำรวจโทภูริพัฒน์ โลหกิจตระกูล ตอนนี้รักษาราชการแทนอยู่นะครับ
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่นะฮะไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้ว
พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนหลังอื่นเนี่ยเสียหายด้วย
ร้านโทรศัพท์มือถือนะที่มีประตูม้วนเหล็กเนี่ยที่เป็นรูนะฮะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนี่เขาโดนไปด้วย
บ้านฝั่งตรงข้าม ของหลังเกิดเหตุนี่นี่ฮะ
เขาก็พาไปชี้จุดจากสะเก็ดระเบิดแล้วก็กระสุนต่างนะครับ
เป็นรูหมดเลยนะครับมีอีกหลังหนึ่งนะฮะ
บ้านประตูสีฟ้านะครับที่เป็นบ้านที่เกิดเหตุ
กำแพงรั้วบ้านก็มีรอย อ่านี่นะฮะ
เอาเป็นว่าทางฝั่งของ คนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกใส่เยอะแล้ว
เขายินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ทั้งสองฝั่งก็ยังสัญญาต่อหน้าตำรวจว่าจะเลิกแล้วต่อกัน
แต่ตำรวจบอกอันนี้ต้องแจ้งความต้องดำเนินคดีนะฮะ
ทั้งปืนทั้งระเบิด นะฮะอ่าเดี๋ยวต้องเหลืออีกนะ ใช่
คนที่ใช้ปืนกับปลาประทัดอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเลื่อนขอเข้ามอบตัวอยู่
ยังมีอีกหลายคนเดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มกันต่อไป